ถ้าไปดูที่ตรงสะพานเหล็กเนี่ยนะคะตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายของเยอะแยะมากมาย
ปรากฏว่ามันมีประเด็นเรื่องผู้ค้าร้านขายของเล่นสองร้านที่สะพานเหล็กนะคะ
มีปัญหากันแล้วต่างฝ่ายต่างก็มีคลิปนะคะบอกว่าถูกอีกฝ่ายนึงข่มขู่
ไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะคลิปนี้เนี่ยในคลิปนะคะมีผู้ชายเราจะเห็นผู้ชายนะคะ
นามสมมุติชื่อว่าในแมะก็จะเข้าไปในร้านซึ่งมีผู้หญิงขายของอยู่
แล้วก็ไปกระชากผมอันนี้คือเหตุการณ์ที่มีคนเอาคลิปนี้มาเปิดนะคะ
เป็นช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนมีคนคนที่เอามาแชร์เนี่ย
ก็คือเป็นหุ้นส่วนของร้านขายของเล่นชื่อว่าร้านอาตงช็อป
บอกว่าวันนั้นในแมะมาทวงเงินชดเชยที่เจ้าของร้านไปไล่ในอ้วน
ซึ่งเป็นเด็กที่ในแม้ฝากให้มาทำงานที่ร้านนี้ออกจากงาน
เพราะว่าขาดงานบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะในอ้วนไม่พอใจก็เลยไปตามในแมะ
กับในมุ้ยซึ่งเป็นพี่น้องกันมาช่วยกันเคลียร์นะคะ
บอกว่าให้จ่ายเงินชดเชย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทให้จ่าย
ซึ่งก็แบ่งจ่ายไปแล้วเจ็ดงวดแต่งวดที่แปดทางร้านบอกว่า
เดี๋ยวจ่ายให้หลังวันที่ห้ากรกฎาคม
แล้วตรงนี้ค่ะก็เลยทำให้ในแมะไม่พอใจก็มาที่ร้านนี้แล้วเตะโต๊ะเตะเก้าอี้
นี่อันนี้คือคลิปคลิปนี้นะคะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ
ก็อ้างบอกว่ามีการเอาชายชะกันมาข่มขู่กันนะคะ
ทำให้เจ้าของร้านขายของเล่นนี้กังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะ
ซึ่งถ้าไม่จ่ายเนี่ยเขาก็จะขู่ว่าจะขึ้นมาทำร้ายร้าน
จะขู่จะมาทำร้ายน้องผู้หญิงอะไรอย่างนี้ครับ
ด้วยความที่ผู้หญิงที่ร้านเยอะด้วยครับ
ผมก็เป็นห่วงน้องแล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยของทุกคน
ผมก็เลือกที่ใช้เงินเคลียร์ปัญหา แต่ว่าปัญหามันไม่ได้ถูกตัดไปครับ อ้างว่าเราแบบเออพาคนมาพยายามเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืมค่ะก็เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ข่มขู่เงี้ยค่ะหนูก็เลยต้องยื่นมือไปขอแบบว่าเออจ้างบริการแล้วก็ผู้ใหญ่ว่าเออเนี่ยหนูขอความช่วยเหลือได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องมามีเรื่อง ผู้ใหญ่
เขานะหนูไม่ได้ต้องการที่จะหาเรื่องเลย อันนี้ก็ฝั่งหนึ่งนะคะ
ขณะที่ฝั่งในแมะนะคะก็เปิดคลิปหลักฐานเหมือน

พาชายชะกันกับตำรวจมากดดัน
หน้าร้านเขาหลายครั้งเหมือนกัน

แต่ต่างฝ่ายทางฝ่ายตนเองเนี่ย

และยืนยันว่าตนเองไม่ใช่มาเฟีย
แล้วก็ไม่เคยเรียกรับเงินใครค่ะ
โชว์เลยเพราะผมไม่ทำอะไรเลย แสดงว่าเราพร้อมที่แสดงความบริสุทธิ์ใจทุกอย่าง โอ้ยพี่ผมบริสุทธิ์ใจทุกอย่าง
แต่ผมแค่บอกทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ว่า
ใครจะเชื่อไงก็เชื่อผมไม่มีเวลามาแก้ตัวหรอกพี่
ผมไม่ได้ทำอะไรผมกล้าพูดเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลย

ถ้าจะมองเป็นมาเฟียมองไปอะไรเชิญเต็มที่เลย

ช่วยบอกผมทีว่าที่นี่ผมเก็บสวยใครได้บ้าง
ผมไม่เคยทำพวกนี้แต่คนที่มาเนี่ย

ทางด้านผู้กำกับสถานี